คุณผู้ชมค่ะ ยังไงคะ

วัสดีค่ะพี่น้อง
มาฟังขวัญร้องลิเก
อยากเป็นนางเอกคณะเอเออ
ก็เอชายานั่นไง

ไม่รู้ว่าจะเข้าเป้าเขาหรือเปล่า

อยากจะสมัครเป็นนางเอกลิเกเหมือนกัน

เรากำลังจะพูดถึงคุณมิตรมิดชัย
เป็นพระเอกลิเกเจ้าประจำขวัญใจแม่ยกเรา

ที่มีแฟนลิเกติดตามชื่นชอบเป็นอย่างมากเลย

ก็จะไม่ให้แฟนติดตามได้ยังไงคุณผู้ชม

แล้วก็น้องชายคุณมิตรมิดชัยเนี่ย

ลีลาหน้าเวทีไม่ต้องพูดถึงนะคะ

นางเอกลิเกน้องแป้งค่ะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
สวยเสียงดีไม่แพ้พ่อและคุณอาเลย
เป็นอีกหนึ่งคณะที่ฮอตมากเลย

แบบนี้น้องชายอย่างคุณมิตรเนี่ยนะ
จะแยกออกมาทำคณะลิเกต่างหากหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็ดูมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
คุณมิตรค่ะยืนยันเลยกับผู้สื่อข่าวของเราทันทีนะว่า
ไม่คิดจะแยกคณะออกมาทำเองอย่างแน่นอน
และแม้ยุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปนะคะ
แต่พวกเขาก็ไม่คิดวางมือจากงานลิเกเด็ดขาด
เพราะว่าคณะมิตรชัยคือเลือดเนื้อของครอบครัวค่ะ

อย่างครอบครัวมิตรชัยเนี่ยถ้าเจ้าภาพที่มีงบน้อยหน่อย
เอาเป็นคณะผมกับกับน้องแป้งไป
มันต้องรักษาต่อไปครับถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะอิ่มตัวกัน
แต่เด็กรุ่นใหม่เขาก็มีในวงการลิเก
แค่ทุกคนยัง รักในวัฒนธรรมลิเกจากคณะไหนก็ลิเกเหมือนกัน
กุ้งมินเองจะไม่มีทางวางมือจากงานลิเกของมิดชัยเด็กค่ะ